คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยทำไปได้
แต่งชุดตำรวจเต็มยดเลยนะ
อ้างว่าเป็นร้อยตำรวจโท
แล้วก็ไปขายวัวให้กับชาวบ้าน
คุณผู้ชมสุดท้ายถูกรวบคาชุด
แล้วก็ต้องตรวจสอบนะตำรวจจริงตำรวจปลอม
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นี่

ไหนมีตำรวจจริงตำรวจปลอมปนอยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอคะ?
มีฮะมีทั้งตำรวจจริงและตำรวจปลอม

ที่โดนเอามือไพ่หลังอยู่นะนะอันนั้นตำรวจปลอมเหรอ?
นั่นตำรวจปลอมฮะไม่รู้เอาชุดมาจากไหน

นี่ครับตำรวจจริงของสถานีตำรวจภูทรบางไซ
ที่พระนครสิทธิยารับแจ้ง
จากทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลช่างเหล็กอำเภอบางไซ

มีตำรวจยศร้อยตำรวจโทมาขายวัวให้
โดยแต่งกายชุดตำรวจมาเต็มยดเลยนะฮะ
ตอนแรกเห็นชุดมาแบบนี้ก็เชื่อใจเชื่อถือ
แต่ท่าทางมีพิรุษเหลือเกิน
เลยอยากให้ตำรวจจริงเข้ามาตรวจสอบนะฮะ
พอตำรวจจริงมาก็เจอชายแต่งชุดตำรวจนี่แหละฮะ

ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะคุณนะและเป็นเจ้าของบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจสอบบัตรข้าราชการตำรวจหน่อย
เจ้าตัวพยายามหลบหนีเลยคุณตำรวจก็เลยจับกลุ่มเอาไว้ฮะ
จากนั้นเจ้าตัวยอมรับว่าผมเป็นตำรวจปลอม

ชื่อจริงของผมก็คือนายวุฒิศักดิ์พิทักษ์จันอิ่มแล้วครับ
นี่ก็ชื่อตามนู่นป้ายชื่อที่ติดหน้าอกผมแหละแต่ไม่มียศ
ผมไม่มียศใดผมเป็นแค่นายไม่ได้เป็นร้อยตำรวจโทนะฮะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปตรวจค้นรถกระบะพบอุปกรณ์เกี่ยวกับตำรวจนะคุณนะ
ทั้งเสื้อทั้งหมวกแล้วก็ป้ายชื่ออีกหลายคนเลยคุณ
เปลี่ยนชื่อไปมาได้นะฮะแล้วก็ทะเบียนรถปลอมอีกหลายแผ่นเลย
ก็เอามากางวางเต็มโต๊ะแบบนี้เป็นหลักฐานนะครับ
ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าวันเกิดเหตุนะคือสิบสองมีนาคม
ผมเนี่ยเลี้ยงวัวอยู่ที่บ้านนะชายคนนี้แม่แต่งชุดตำรวจ
และเอารูปวัวเอารูปควายเข้ามาเสนอขายในราคา สองแสนห้าหมื่น

ตอนนั้นผู้ใหญ่เอกใจเหมือนกันว่ารูปภาพที่ชายคนนี้เอามาให้ดู
มันคุ้นเหมือนภาพวัวควายที่มีการส่งต่อกันในสายของพ่อค้าวัวควายอยู่แล้ว
แสดงว่าตำรวจนายนี้อาจจะไม่ใช่เจ้าของวัวควายจริง

แล้วพอสังเกตการแต่งกายของผู้ชายตรงนี้นะคุณ

โอ้โหไม่น่าจะใช่เครื่องแบบตำรวจแล้ว
ก็เลยแจ้งตำรวจสพบางไซให้มาจับกลุ่มนะครับ

อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีคุณ
ตกเป็นเหยื่อคนนี้สูญเงินไปแล้วสามแสนสามนะ
เพราะว่าถูกนายวุฒิศักดิ์แต่งกายเป็นตำรวจ
เอารูปวัวแบบเดียวกันเลยไปเสนอขายให้
โดยบอกว่าภรรยาของเขาถูกวัวควิดตาย
ก็เลยอยากจะขายวัวให้ทั้งหมดเลย

จ่ายเงินสดไปก่อนแล้วนะ สามแสนสาม
เพราะเห็นว่าเป็นตำรวจตำรวจคงไม่โกง
แต่พอได้เงินไปคุณนายนี้ไม่ยอมเอาวัวมาส่ง
ก็เลยรู้ว่าถูกหลอกก็เลยเข้าแจ้งความในภายหลังนะฮะ
ก่อนจะรู้ว่าชายคนดังกล่าวมาหลอกขายวัวที่อายุทยาอีกนะครับ
ตำรวจจริงคุมตัวตำรวจปลอมมาที่โรงพักนะฮะ

ตำรวจเค้นสอบนะให้การว่าที่แต่งกายชุดตำรวจไปหลอกขายวัว

หลังได้เงินมาจะเอาไปไหนรู้ไหม

ข้ามไปเล่นการพนันที่ประเทศเพื่อนบ้านนู่นฝั่งปลอยเป็ดนู่น
เมื่อหมดเงินก็จะตระเวนเข้าไปคุยตามบ้านเรือนที่เขาเลี้ยงวัว
แล้วก็หลอกเสนอขายวัวให้ใครตกเป็นเหยื่อ
ก็จ่ายให้ผมผมก็เอาเงินไปเล่นการพนันฮะ
ตำรวจจริงแจ้งข้อหาตำรวจปลอม
นายนี้ก็คือแต่งกายเรียนแบบตำรวจ
มีแล้วก็ใช้เครื่องมือสื่อสารโดยไม่ได้รับอนุญาต

วัวหนึ่งเรียกวัวสองตอนนี้ผมมาขายวัวอยู่ที่หมู่นี้ครับ

ใช่อ่านข่าวนี้ต้องตั้งสติหน่อยนะ
ตั้งสติทั้งดูภาพตั้งสติทั้งอ่านข่าว
ตำรวจจริงจับ ตำรวจ ปลอมตำรวจ ปลอม